อันนี้ก็น่ากลัวปุ้ยถ้าปุ้ยจอดรถอยู่ริมถนน
แล้วปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างข้างรถปุ้ยแล้วค้อนปอนมาทุบกระจกรถปุ้ยอะ
ทุบกระจกมองข้างรถปุ้ยถ้าที่ปุ้ยยังอยู่บนรถปุ้ยจะทำยังไง
ขับรถหนีเลยอะ โอ้โหพี่คนนี้ไม่ทันขับรถหนี
พี่เขาตกใจอยู่บนรถเนี่ยฮะไปดูฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นว่ารถเก๋งสีน้ำตาลคันนี้นะ
จอดอยู่ริมถนนจู่มาแล้วมาแล้วดูนะดูนะ
คุณผู้ชมดูนะปุ้ยดูนะดอมดูนะ มาถึงแล้ว นี่นี่ เฮ้ย
ทุบทุบเลยอะ ทุบโอ้ไม่พอไม่พอ บ้าบอ อุ้ย
เดี๋ยวดูกระจกข้างนี่ โอ้โห หลุดไปแล้ว
อย่าว่าจะเป็นผู้หญิงเลยเราดอมเป็นเราเราก็ตกใจ ใช่ฮะ
บ้าบอ นี่ฮะเกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ริมถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่เจ็ดหน้าโชว์รูมรถแห่งหนึ่งตะบนสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

เออนั่นแหละกระจกด้านหลังอะหลังคนขับอะ

โอ้นี่นี่นี่แตกแบบนี้เลยนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับนางสาวสุรีนิ่มนวลอายุสี่สิบสามปีครับ
พี่เขาเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะนะฮะเธอนำภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.สำโรงเหนือ
ตามให้หน่อยนี่ไอ้ชายสองคนเมื่อกี้
ขี่ฮอนด้าเวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นคนก่อเหตุเนี่ยครับ
โกรธอะไรกันมาคะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
พี่สุรีเล่าบอกว่าช่วงเช้าขับรถมาจอดที่หน้าที่ทำงานไม่ถึงห้านาทีคนร้ายก็เข้ามาก่อเหตุ
เธอบอกเธอไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้จักมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนแต่แต่แต่แต่แต่
แต่พี่สุรียอมรับว่าช่วงนี้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย

สงสัยตรงนี้เธอเล่าว่าปกติเนี่ยเธอไม่ได้เข้ามาทำงานทุกวันหรอกนะ
ซึ่งจะมีคนที่ทำงานรู้เท่านั้นแหละเธอจะเข้าวันไหนและเธอจะใช้รถอะไร
คาดว่าน่าจะมีคนชี้เป้าให้ผู้ชายสองคนนี้มาก่อเหตุกับรถของเธอ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีแล้วนะครับ
คาดว่าเดี๋ยวเจอเจอแล้วจะจับมาดำเนินคดีฮะ

เนอะอุกอาจมากเลยอะเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้

น่าจะต้องไปสอบปากคำคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเธอ
เออว่าเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่มาก่อเหตุหรือเปล่านะ
ให้ตำรวจลองเรียกไปดูนะคะ